ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้อยากจะงมงายนะคะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจเขาเล่าให้ฟังเองเลย
ครับ คือเมื่อยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมามีอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้เสียชีวิตห้าศพ อ่า

มันแบบไฟติดเองรถที่ชนกันแล้วมีคนตายนะใช่นี่อันนี้คือภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะคือมันมีสิ่งแปลกเกิดขึ้นกับรถของกลางที่ชนกันแล้วมีคนตายเนี่ยค่ะตามภาพเนี้ยอุบัติเหตุเนี้ยเกิดขึ้นยี่สิบสามธันวาคมรถกระบะอีซูซุสีขาวมีพนักงานร้านสะดวกซื้อและนักศึกษาฝึกง
มีคนงานก่อสร้างนั่งมาหกคนบนถนนสายนครศรีธรรมราชพรหมคีรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อกับนักศึกษาฝึกงานที่นั่งมาในรถกระบะสีขาวเสียชีวิตสองศพเจ็บหนักหนึ่งคนรถกระบะอีซูซุสีน้ำเงินคนขับคนงานก่อสร้างที่นั่งด้านหน้าเสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสาหัสสามคนดังนั้นเหตุการณ์นี้เสียชีวิตห้าศพจากรถสองคัน ทีนี้ค่ะนี่ดูซากรถนะคะ
ขนาดนี้เนาะ ระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
รถก็ยังอยู่ที่โรงพักนะคะ มันมีเรื่องชวนขนหัวลุกอะค่ะ อืม ทำไม
คือพนักงานที่เข้าเวรประจำศูนย์เก็บรถของกลางเขาบอกว่า

ไฟรถมันกระพริบเองอะกระบะคันที่ชนเนี่ย
เหรอ อ่า ไฟติดเอง
มีเสียงประตูดังขึ้นสองครั้งครับ
พนักงานเก็บซากรถของกลางสามคนนะคะไม่ใช่คนเดียวนะคะ
สามคนเขาอยู่ในเหตุการณ์ ครับ
เขาบอกว่าตอนสองทุ่มของคืนวันเกิดเหตุก็คือยี่สิบสามธันวาคม
เกิดเหตุปุ๊บตอนกลางคืนก็เคลื่อนย้ายรถไปเลย
เก็บไว้ที่ศูนย์เก็บของกลางพนักงานเข้าเวรในศูนย์หกคน
จู่ค่ะรถกระบะอีซูซูสีขาวอะค่ะ
ที่มีพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อกับนักศึกษาฝึกงานเสียชีวิตสองศพอะค่ะคันนี้
ครับ ไฟติดขึ้นมาเองในห้องโดยสารรถนะคะ
ทั้งทั้งที่รถพังยับเลยอะค่ะ
ไฟติดคือไปเปิดไฟยังไม่รู้จะติดหรือเปล่า
มีคนไปเปิดยังไม่รู้จะติดหรือเปล่าเพราะมันเละขนาดนั้น
แต่นี่ไม่ได้มีคนไปเปิดครับไฟมันติดขึ้นมาเองสักพักหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาชวนกันเดินไปดูที่ซากรถก็อยู่ห่างจากจุดเข้าเวรสักห้าสิบเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันถอดแบตเตอรี่ออกให้หมดเลยแล้วกัน
มันอาจจะไฟช็อตไฟอะไรเนอะถอดแบตออกแล้วกัน
มันเคยมีกรณีว่ามันเป็นคือรถมันพังจริงอะ
แต่ว่าแบตเตอรี่มันยังใช่ ยังเสียบอยู่ยังทำงานอยู่มันก็
ขึ้นมาได้ เอาให้ชัวร์ อ่า ก็ถอดแบต เพื่อความสบายใจ
ถอดแบตออกครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะเจ้าหน้าที่ก็
นั่งคุยกันอยู่นะคะปรากฏว่าอยู่ดีเสียงปิดประตูรถดังปั้ง
เสียงปิดประตูรถอย่างเงี้ย แบตไม่มีไฟไม่ติด
แล้วปิดประตูรถได้ยังไงอะ เออ
เจ้าหน้าที่ก็อ๋อลมพัดละมั้ง เออ

ก็นั่งคุยกันต่อสักพักอีกปั้งนึงค่ะ
เสียงปิดประตูรถดังอีกรอบนึงค่ะครับ
ทุกคนที่เข้าเวรกันอยู่ตรงนั้นก็เลยคิดในใจแล้วว่าอืม
ก็อาจจะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตหรือเปล่าอืม
วนเวียนอยู่ที่รถกระบะเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับแล้วแยกย้ายกันเผ่นดีไหม กลับบ้าน

ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันตอนกลางคืนเอารถไปเก็บแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็อยู่กันหลายคนไม่ใช่เออเห็นคนเดียวได้ยินคนเดียว
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณอาจจะยังอยู่ที่รถคันนี้นะคะ
ก็เนี่ยค่ะผู้บริหารของศูนย์เก็บซากรถของกลาง
หลังช่วงปีใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำบุญกัน
ก็มี อันนี้เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราไปสัมภาษณ์ตอนกลางวัน
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะน่ากลัวไหมคะ

ต้องเดียวไหม ได้ได้ได้
ผมมีแล้วผมมีแล้ว เอาตรงไหนก็ได้เอา มา
ปักปักหน้ารถ
ทั้งสามคนนี้คือเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะคะ
ที่เฝ้ารถของกลางที่โรงพักค่ะ
ที่เขาได้ยินเสียงเห็นไฟเปิด

ขอขมาดวงวิญญาณที่อยู่ในรถกระบะนะคะ
ว่าทำไมไม่ส่งติคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ติยังอยู่ในป่าฮะอยู่ทุ่งแสลง

โอ้โห คือกลางคืนมันก็แม้จะมีเสียงรถเสียงอะไร

ใช่แล้วรถของกลางก็ตั้งหลายคดีไง